คุณผู้ชมครับปกติแล้วสังคมออนไลน์โลกออนไลน์เป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่ง
ทำให้เราได้แสดงความคิดเห็นได้แสดงทัศนคติหลายอย่างออกไป
แต่ว่าสิ่งที่จะแสดงออกไปไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นหรือทัศนคติ
ต้องเป็นสิ่งที่เหมาะสมถูกต้องแล้วก็ไม่พาดพิงไม่เบียดเบียนใครนะคะ
ล่าสุดเรื่องนี้เป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่าอาสาสมัครรักษาดินแดนของอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
กว่าสองร้อยคนค่ะไปแจ้งความเพราะว่าถูกพาดพิงในเฟซบุ๊ก
ถ้อยคำที่นอกจากจะบรรทอนกำลังใจแล้วยังเป็นการดูถูกกันด้วยนะคะ
นายสมศักดิ์ชูศรีประหลัดฝ่ายป้องกันอำเภอจนะจังหวัดสงขลา
ก็นำอาสาสมัครรักษาดินแดนที่อำเภอจนะประมาณ สองร้อยห้าสิบแปด นาย
เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกสุนทรอุไรกุลร้อยเวรสพจนะ
เพื่อให้ดำเนินคดีหมินประมาทกับผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าสถิงพระบ้านเรา
ค่ะ คือคนนี้เนี่ยมีการโพสต์ข้อความทาง เฟซบุ๊ก ลักษณะทั้งเหยียดหยามทั้งดูถูก
ทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียง
เนื้อหาส่วนหนึ่งที่โพสต์นะคะระบุบอกว่า
อาสาสมัครเหล่านี้เป็นชาวบ้านธรรมดาที่ไร้หนทางไปทำงานอื่นค่ะ
เงินเดือนก็ แปดพันห้าร้อย บาทเอง ทหารหรือตชดก็จะฝึกให้เพียงแค่ สี่สิบห้า วัน
เหมือนพวกขาดโอกาสแล้วก็เอามาแต่งเครื่องแบบ
ยังไงยังไงก็เป็นแค่อาสาเท่านั้นไม่มียศอะไร
หนทางก้าวหน้าก็ไม่มีที่ทางภาคใต้จึงตายบ่อย

อันนี้เป็นข้อความที่คนที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าสถิงพระบ้านเราโพสต์เอาไว้นะคะ
โอ้โหมันกระทบใจคนที่ทำงานเป็นอาสาสมัครนะ
ไปต่อว่า เขาแบบ เนี้ย คนทำงาน อาสาสมัครนี่จิตใจเขาน่ายกย่องนะคะ
เพราะว่าหนึ่งเขาไม่จำเป็นต้องมาทำก็ได้
แต่เขาอาสาที่จะมาทำเพื่อคนอื่นเพื่อส่วนรวม
แล้วลงไปทำที่สงขลาซึ่งก็รู้อยู่ว่าเป็นพื้นที่ที่เกิดความไม่สงบบ่อยครั้งเหมือนกัน
ถือเป็นพื้นที่ อันตราย เป็นการบั่นทอนจิตใจจริงๆ ใช่แล้วคุณไปว่าเขาแบบนี้
ประหลัดฝ่ายป้องกันอำเภอจนะบอกเลยค่ะว่า
ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้เข้าแจ้งความเอาผิดกับบุคคลคนนี้ที่โพสต์ข้อความ
เพราะว่าอาสาสมัครทุกคนมีศักดิ์ศรีนะคะ
มีชั้นยศแล้วก็มีสิทธิ์จับกลุ่มผู้ทำผิดกฎหมายด้วย
เพราะฉะนั้นอยากให้คดีนี้เป็นคดีตัวอย่าง
ก็เลยรวมตัวกันเกือบสามร้อยคนนี่แหละค่ะเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่
เพื่อจะตามหาบุคคลเจ้าของข้อความคนนี้ให้ได้
เมื่อวานนี้ก็ยังมีอาสาสมัครทั้งของที่อำเภอเมืองอำเภอนาทวีแล้วก็สงขลา
ได้รับความเสียหายทยอยเข้าแจ้งความเอาผิดตามอำเภอท้องที่นั้นๆอีกเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ตำรวจรับเรื่องแล้วจะประสานไปยังศูนย์สารสนเทศ
เพื่อค้นหาบุคคลที่ใช้ชื่อสถิงพระบ้านเราทางเฟซบุ๊ก
จากนั้นก็จะออกหมายเรียกเจ้าตัวมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปค่ะ